มีคลิปหนึ่งเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าครับ
ที่บริเวณสถานีรถไฟฟ้า

บอกว่ามีหญิงสาวคนนึงเนี่ย

จากทางด้านหลังนะครับพยายามจะยื้อยุดฉุดกระชากเธอไปอีกทางหนึ่ง แต่ว่าไม่สำเร็จฮะ ไม่สำเร็จหลุดแล้วก็วิ่งหนีไปได้นะครับ ค่ะ

ตอนเช้าน้องที่ทำงานเดินทางมาทำงาน
ขณะกำลังเดินอยู่ที่สถานีรำคำแหง
ชั้นสองมีชายวัยรุ่น

ก็แต่งตัวดีดูดีดูสะอาดสะอ้าน

จากนั้นก็เข้าชาร์จน้องทางด้านหลัง

พอมาถึงที่ทำงานย่านชิดลมก็มาเล่าให้เพื่อน
พี่ฟังพร้อมขอคำปรึกษา

จะไปแจ้งความที่ไหนและจะทำอย่างไรต่อไป

ก็ล่าสุดทางแอร์พอร์ตเรียวลิงค์

ที่สถานีรามคำแหงชั้นสองนั้น
จากการตรวจสอบบริเวณดังกล่าว

เอลิงนาซ่าสตรีท

เสาเสริอะไรพวกนี้มันจะคล้ายแอร์พอร์ตลิงก์

อยู่นอกเหนือพื้นที่การดูแลของระบบไฟฟ้า

อย่างไรก็ตามทางระบบรถไฟฟ้า

และการเฝ้าระวังบุคคลต้องสงสัย

เพื่อให้เกิดความมั่นใจของผู้ใช้บริการ

แต่ก็มีชาวสังคมออนไลน์เขาก็มาแสดงความคิดเห็น

จะเกิดที่พื้นที่ไหนของใครก็แล้วแต่

กลางวันแสกก็ว่าได้แบบนี้นะครับ

บริเวณพื้นที่ในย่านนั้น

ผู้โดยสารที่เป็นผู้หญิงที่มาคนเดียว

มันดูเปลี่ยวนะขนาดเป็นสถานีนะ

อันนี้จะน่ากลัวยิ่งกว่านี้อีกนะครับ